คุณแอนชอบกงยู แล้วก็พี่เอนี่คือได้มาจากเหมือนกอบลินเลยใช่ไหมเขาหาเจ้าสาวมาเกือบพันปีแล้วมาเจอ แอนทองประสมเหรอ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่

ไม่หรอกมันก็บังเอิญเขาเจอกันเราตอนอายุยังเด็กน้อยอะแล้วเราก็ ดันแบบเป็นเพื่อนกัน เหรอ
เขาเรียกอะไรเหมือนแบบคบกันไปเรารักกันเป็นแฟนกันจนเราแบบ มันสนิทกันจนแบบมันแบบผูกพันไปเบอร์ไหนต่อไหนแล้วอะ
นึกออกไหมคะมันก็เลยแบบมันทิ้งกันไม่ได้ล่ะ ยังไงเขาก็จะจะอยู่ข้างๆแอนไปแบบนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ครับ อืม
มันมันเกินเวลาที่จะต้องมานั่งเซตงานอะไรแล้ว แต่ว่าเราก็รักแล้วก็เราก็ดูแลกัน ค่ะ
กว่าปีแล้วที่อยู่ด้วย กันมา นับไหมครับ เวลาเรา ยี่สิบปียี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
เขาก็ ก็ทำให้เราแบบเออสบายใจอะไรเงี้ย
ครับเขาจีบเรายังไงจำได้ไหม
มัน ลืมไปแล้วปะไม่ได้จีบเลยค่ะ คือของคุณเอมันเป็นแนวแบบ

แล้วก็โตก็คุยแล้วเขาไม่ใช่เป็นสไตล์แบบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้
มุมมองความรักอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนไปไหมครับ?

จริงๆแอนไม่ได้มีอุดมคติหรือไม่ได้มีฝันว่า ครับ
แต่งงานไปอยากจะมีลูกไหม
อยากจะมีสองคนสี่คนอยากได้ลูกครึ่งหรือยังไง
อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยคิดอะไรอย่างนี้เลยเชื่อไหม
มันเลยแบบไม่ได้วาดฝันอะไรไว้เลย
ก็คือเหมือน just พอคบก็คบไปวันต่อวันเลยอย่างเงี้ย
มีความสุขกันวันต่อวันแล้วไปเรื่อย
แต่ตอนที่แอนอายุ ยี่สิบห้า เขาเคยขอแอนแต่งงานครั้งหนึ่ง
แต่แอนอะแอนยังเด็กมากไงตอนนั้นแอนเพิ่งเล่นละครกับเคน
ที่บอกว่าเรื่องแรงเงาอะ มันยังเด็กมากเลย อ่า
เราก็ไม่ ได้แต่งตอนนี้ไม่ ได้ ทำงานก่อน ครับ ขอทำงาน ก่อน
ก็ยุ่งหัวฟูหันมาอีกทีเอาสี่สิบแล้วทำไงดี
อะไรเงี้ยก็เออไม่ต้องแต่งมาแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะค่ะ อืมอืมอืม

คุณเป็นผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายนะ

สำหรับ ผู้ชายนะ แต่ รู้ไหมว่าผู้ชายชอบแบบนี้ใช่ไหม หรือ อะไรควรเช็
ใช่แต่รู้ไหมว่าผลการวิจัยของคนอเมริกันเขาเคยทำผลการวิจัยเมื่อปี สองปีนะ ค่ะ
คนที่ค้นเพศที่ค้นมือถือมากที่สุด

ผู้หญิง โทรศัพท์ผู้ หญิงเหรอ?ผู้ชายค้นมือ ถือ
ใช่มากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ

เวลาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอะ อย่าไปเปลี่ยนทิศทางของน้ำอะ อืม ต้อง
กหน้ามองเลยเออ ค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะเหมือนกับ ว่า อย่าไปบล็อกทางน้ำมันอะหมาย

ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเป็นการพิสูจน์คน นึกออกไหม
เดี๋ยวเจอมันจะเจอเองเราอย่าไป อย่าไปล้อมอะไร ทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม

ค่ะ แอนก็เลยเชื่อเรื่องพวกนี้ว่า อ๋อ

จะล้อมหน้าล้อมหลังยังไงคนมันจะทำมันก็ต้องทำอะ

แล้วมันจะมันเสียเวลาชีวิตด้วยอะ อืม

แต่ถ้าเขาทำก็คือทรยศก็จบก็ bye bye ไง
แค่นั้นไม่ต้องไปอะไรเยอะ นี่คือหลัก
ใช้ชีวิตในการครองคู่โดยไกลๆไปเลยใช่ ไหมอืม

ใช่ไม่ค้นไม่คุยไม่อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือแอนเจอคนเยอะกว่าเขาเขามาระแวงแอนเถอะ